แต่อันนี้ของมิ้นมีงูเหมือนกันนะคุณผู้ชมลองดูเนี่ยคือแผลที่เท้าของผู้ชายคนหนึ่ง
คือตอนแรกเขาถูกกัดที่นิ้วโป้งเท้าค่ะ

ชีหรือเปล่า ใช่ ไปหาคุณหมอก่อน
ตอนแรกคุณหมอก็ให้ตรวจเลือดแล้วก็กลับมาทีนี้ไปรักษาแบบพื้นบ้าน
อีท่าไหนอะเนื้อตายเลยอะค่ะเท้าคือเป็นอย่างนี้แล้วต้องขอ
อนุญาตเซ็นเซอร์เลยคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเก้าปีนะคะเขาถูกงูเขียวกัดเข้าที่นิ้วโป้งเท้า
แล้วไปรักษาแบบพื้นบ้านคือไปรักษาที่วัดอะ
ด้วยการเอาเข็มจิ้มบริเวณรอบแผลค่ะ
แล้วดูสิคือมันกลายเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยแผลมันบวมมันเน่ามันขยายวงกว้างลึกถึงกระดูกต้องผ่าตัด
ลูกสาวเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าพ่อถูกงูกัด
ก็รีบพาไปโรงพยาบาลในจังหวัดประจวบคิริขัน
ตอนนั้นหมอยังไม่ได้ฉีดเซรุมให้ก็ให้กลับบ้านแล้วก็บอกให้มาตรวจเลือดทุกสามชั่วโมง
พอมาถึงบ้านมีชาวบ้านแนะนำบอกว่านี่ไปหาหมอพื้นบ้านสิเป็นพระอยู่ที่วัดหนึ่งแถวทัพสแก
เขามีชื่อเสียงด้านการรักษาเรื่องนี้นะก็เลยลองไปดูค่ะ
พอไปถึงปรากฏว่าเป็นแม่ชีนะคะที่มารักษาแทนเอาเข็มมาจิ้มรอบบริเวณที่งูกัด
เขาบอกต้องเอาเข็มจิ้มทุกวันจนกว่าจะหาย

คุณพ่อไปหาแม่ชีสิบแปดวัน จิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มอยู่อย่างเงี้ยสิบแปดวัน

ประเด็นคือเขาบอกว่าห้ามกินยาแผนปัจจุบันด้วย

ห้ามกินยาที่หมอแผนปัจจุบันให้มา

ต้องถือสัจจะมาหาทุกวัน ไม่คิดค่ารักษา
แต่ว่าจะขายน้ำมันขวดละหนึ่งร้อยบาทใช้ในการทาแผล
วันเต็มที่มารักษาอยู่แบบนี้
คือมาเอาเข็มจิ้มกับเอาน้ำมันทาแผล

ไม่หายปวดแผลตลอดเวลาจนต้องไปฉีดยาแก้ปวดที่คลินิก
ครอบครัวบอกพ่อขอร้องอะ ไปหาหมอเถอะ
คือก็ยังยังไปอยู่เหรอยังไปหาแม่ชีอยู่เหรอ
จนครอบครัวพ่อขอร้องไปหาหมอได้ไหม
ก็ยอมไปวันที่ยี่สิบสิงหาคมเพราะสิบแปดวันมันไม่หายสักทีอะค่ะ
คุณหมอตรวจบอกโอ้โหคนไข้ครับเนื้อที่เท้ามันตายแล้วครับ
แผลลึกถึงกระดูกต้องผ่าเอาเนื้อตายออก
แล้วต้องมาล้างแผลทุกสามวันนะครับ
ทีมข่าวเราไปที่วัดอ่างสุวรรณนะคะ
ไปเจอกับเจ้าอาวาสวัดแล้วก็แม่ชี
วันนี้แหละที่ว่ารักษาแบบพื้นบ้านอะ
แต่ว่าทั้งสองท่านปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็ได้เจอกับพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง
ไม่ใช่ของวัดนะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มารักษาที่วัดนี้เหมือนกัน
ด้วยอาการขาบวมเขาบอกเขามารักษาที่นี่ตั้งแต่ห้าสิงหาคมแล้วค่ะพี่อุ๋ย ครับ
เขาบอกว่าแล้วเขามาก่อนแล้วก็เห็นผู้เสียหายที่ว่าเป็น โดนงูกัดอะ คุณผู้ชายเมื่อสักครู่นี้
มารักษาหลังจากเขาเขาเลยรู้เห็นรู้เรื่องทุกอย่างหมดเลย

ส่วนเรื่องน้ำมันรักษาที่ทางวัดขาย
เขาขายห้าสิบบาทไม่ได้ขายร้อยบาท

ใครซื้อก็ซื้อเนี่ยเขาก็โชว์ขวดให้ดูน้ำมันแบบนี้
อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อเขาก็ไม่ได้บังคับ

ไม่ได้ เพราะว่ามันปวดมันอะไรมากผมก็มาที่เนี่ย ได้สองวันผมเดินได้ปกติ ถึงทุกวันนี้เนี่ยเนื้อผมไม่ได้ล้างแผลไม่ได้อะไรเลย รักษา
นี่จังหวะที่กำลังคุยกับพี่สกลอยู่เอามีคนไข้มาเพิ่มค่ะ
ถูกตะขาบกัดที่เอ็นร้อยหวายตรงข้อเท้าด้านหลัง
เดินมาเดินมาบอกโอ้ยอยากให้แม่ชีกับเจ้าอาวาสช่วยรักษาหน่อย

ค่ะแต่ว่าเขาไม่ให้เราถ่ายช่วงที่เขาทำการรักษากัน
เขาบอกขอความนี่เห็นไหมโดนตะขาบกัดที่หลังข้อเท้าเห็นไหมคะ เนี่ย เออ

ค่ะ อ้าว
ทีมข่าวเราไปคุยกับลูกสาวของคนที่โดนงูกัด

หลังจากที่รักษาไปเรื่อยแล้วกับแม่ชีเนี่ย
พ่อก็บวมจนเป็นหนองก็มีการเอา
เอาเข็มเอาหนามเอาหนามมาบ่ง
มาบ่งหนองออกจริงอันนี้ใช่
แล้วหลังจากนั้นแม่ชีทำยังไงให้รู้ไหมคะนี่นี่มิ้นขออ่านแชทเขาเลยละกันนะ

ตอนไปครั้งแรกเดินเองได้ค่ะ
แต่พอรักษาเรื่อยเดินไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าโดนตัดเนื้อ
มันบวมเป็นหนองเลยนำหนามบ่งค่ะ
แล้วแม่ชีตัดเนื้อให้
เขาก็บอกว่าทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไม่ต้องมาทำกับเขาแล้วค่ะ
เพราะพ่อดิ้นตอนเขาเอากันไกลตัดเนื้อให้ค่ะ
เพราะเขาตัดแบบสดไม่ใช้ยาอะไร
ตัดเนื้ออยู่สามวัน

โอ้ยตายจากงูกัดนิ้วโป้งเท้า
นี่พ่อน่าจะจำผิด
อยากให้ลงไปตรวจสอบเข้าไปดูที่สถานที่จริงหน่อยว่าเขาทำแบบไหน

เป็นคนเมียนมาร์ไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่ไหม

มันคือปกติการรักษามันมีแบบแผนปัจจุบัน
แผนจีนแผนไทยพื้นบ้าน

มันต้องผ่านการขออนุญาตและต้องมีใบรับรองถูกไหมคะ ถูกต้อง

อันนี้มันมันโอเคใช่ไหม
เห็นมีคนไปรักษาที่นี่เยอะเธอก็หวั่นใจอะค่ะ
เราลองไปถามคุณหมอที่แบบเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเลยค่ะพี่อุ๋ย
คุณหมอวุฒิกรวงศิลาไทยศัลยแพทย์โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ก็ถามคุณหมอคุณหมอเอาจริงคือเคสนี้เนี่ยมัน
มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
เขาบอกเขารักษาจนหายแต่ทำไมมันบวม
แล้วต้องบ่งน้องออกจนเนื้อตายจนถึงกระดูกจนอะไรขนาดนี้
คุณหมอบอกว่าดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นอาการที่แผลมันติดเชื้อ
เพราะดูแลความสะอาดแผลไม่เหมาะสม
หรืออาจจะเกิดจากพิษงูที่ส่งผลต่อระบบเลือดก็เป็นไปได้
คือดูจากสภาพเท้าคุณพ่อของผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ยคือค่อนข้างจะช้ำ
แล้วมีเลือดออกใต้ผิวหนังเยอะมาก
กรณีนี้ปกติแล้วก็มีคนถามอะค่ะว่า
แล้วทำไมตอนเขางูกัดตอนแรกที่ไปโรงพยาบาล

เราเรียนรู้กันมานี่นะว่างูพิษกัดต้องฉีดเซรุมใช่ไหม

จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกเคสที่ถูกงูกัดจะต้องฉีดเซรุมนะ
อ๋อเหรอฮะ มันต้องตรวจเลือดก่อน
ต้องตรวจเลือดเพื่อเช็คค่าการแข็งตัวของเลือดที่คุณหมอบอกให้คุณพ่อมาตรวจเลือดทุกสามชั่วโมง
อ่าคือมันต้องดูค่าการแข็งตัวของเลือด
ถ้าเกิดมันผิดปกติอันนั้นอาจจะต้องฉีดเซรุม
แปลว่าพิษอาจจะแรงอาจจะส่งผลต่อระบบเลือดครับ
เพราะเซรุมจริงไม่จำเป็นต้องได้รับทุกเคส
เพราะพิษเนี่ยบางทีได้รับไม่เท่ากัน

ถ้าแพ้นี่เผลอถึงขั้นเสียชีวิตโดยแบบไม่จำเป็นก็เคยเกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันเลยต้องดูเรื่องของการแข็งตัวของเลือดแล้วก็ให้การรักษาที่เหมาะสม
ทีนี้บางเคสเนี่ยมาโรงพยาบาลช้า หรือได้รับการรักษาเบื้องต้นไม่ถูกวิธี ก็อาจจะเกิดเป็นแบบเนื้อตาย
หรือถ้ารุนแรงจริงๆเผลอๆอาจจะต้องตัดอวัยวะหรือสูญเสียอวัยวะก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน
ล่าสุดมีข้อมูลนะคะว่าสาธารณสุขจังหวัด

ก็รู้มาว่าทางวัดรักษาตามความสมัครใจคนไข้

แต่เจ้าหน้าที่ให้หยุดทำการรักษาชั่วคราวก่อน
แล้วก็ให้ไปขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามประเภท

กำลังดำเนินการขอขึ้นทะเบียนนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ